ที่เชียงใหม่ครับคุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งหายไปจากบ้านไป
ผัวก็ออกตามหาดิ เมียอยู่ไหนไม่รู้เมียอยู่ไหนไม่รู้ เออ
สุดท้ายเอ้าไปเจอเป็นศพฮะ
นี่ครับคือสภาพตอนไปพบศพ

ลักษณะเนี่ยคือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตเลยในลำห้วยนะ
แล้วเหมือนโดนเอาโครนในลำห้วยมากลบอีกทีนึงอำพรางครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สามสิบ ตุลาคม
บนดอยเลยนะนี่ไปเจอบนดอยพื้นที่หมู่สิบบ้านห้วยซ่าน
อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ห่างจากชุมชนประมาณสัก ห้าหก กิโล
ตำรวจสภ.ฝางรับแจ้งปุ๊บรีบไปเลยไปจุดที่เจอศพครับอยู่ในร่องน้ำของลำห้วย
ทราบชื่อผู้ตายคือนางสาวนันทวันจะโปอายุสามสิบเจ็ดปี
สภาพเธอคือนอนจมโครนแล้วก็มีต้นกล้วยทับไว้อีกชั้นหนึ่ง
ไปดูพลิกศพมาดูซิโดนอะไรบ้างเนี่ย
ใบหน้าด้านซ้ายของเธอมีรอยเหมือนโดนของแข็งในกระแทกเข้าไปครับ
เลือดออกที่หูด้านขวากู้ภัยก็เลยนำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลแม่อาย
ไปถามสามีผู้ตายหน่อยชื่ออาหลู่ผาอายุห้าสิบห้าปี
เขาก็ให้การว่าเขานี่แหละเป็นคนพบศพเมียตัวเอง
คือตอนเช้าเนี่ยเมียเขาออกจากบ้านไป
เขาก็เห็นเอ๊ะเมียหายไปไหนนานผิดปกติแล้วเลยออกตามหา
เขาไปเจอรอยลากสิ่งของบางอย่างจากบริเวณเล้าหมูใกล้ที่พัก
ก็เลยไปบอกหลานชายหลานหลานมาช่วยตามหาหน่อยดิ
จนมาเจอศพเมียเนี่ยโดนฝังดินอยู่ในร่องน้ำระหว่างภูเขารับห่างจากที่พักสักสี่ร้อยเมตร อืม
เขาก็เลยแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจไปเจอคนต้องสงสัยนะพี่เบิร์ต ครับ
นี่แหละจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจเข้าไปพบนายจักริดแสนหมี่
อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุมีพิรุษยึกยักยึกยักยึกยักอยู่
เอามาตัวมาดิมาตรวจปัสสาวะสินะครับพบสารเสพติดในร่างกายเอาล่ะสิ
เบื้องต้นแจ้งก็หาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก่อนแล้วคุมตัวส่ง
สพฝาไปสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อจะดำเนินคดีนะคุณผู้ชมนะขณะ
เดียวกันก็จะเร่งคลี่คลายปมการเสียชีวิตของนางสาวนันทวัน
พร้อมกันไปด้วยครับเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าฮะ